ต้นด้วยการไปดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นแถวถนนประชาชื่นในพื้นที่นนทบุรีก่อนนะฮะ

อยู่ระหว่างการลื้อถอนนะครับแต่ระหว่างนั้นเนี่ยเกิดพังถล่มลงมานะครับทุกผู้ชมครับ
ไปดูภาพเหตุการณ์ในช่วงวินาทีนั้นกันนะครับ

แล้วเดี๋ยวมันจะมีอีกมุมหนึ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
สำหรับภาพเหตุการณ์ตรงช่วงเวลาของการลื้อถอน
ตรงนี้นะครับแล้วก็พังถล่มลงมาพอดีตรงนี้นะฮะ
จะเห็นว่ามีอยู่ สองอาคารด้วยกัน คืออาคารที่พังลงมาเนี่ย
เป็นอาคารหกชั้น แล้วอีกหลังหนึ่งที่อยู่ย่านหลังเนี่ย
ก็จะถูกดึงถล่มลงมาด้วยค่ะนี่นะฮะ อาคารวันพกานะครับ
ริมถนนประชาชื่นในพื้นที่ตำบลบางเขนอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
เป็นลักษณะอาคารแฝดนะฮะสูงหกชั้นกับแปดชั้นนะครับ
คือเขาจ้างบริษัทให้มาทำการลื้อถอนอาคารนะครับ แล้วเมื่อบ่ายสามเนี่ย
มันพังถล่มลงมาตอนนั้นมีคนงานกำลังขับรถแบ็คโฮ
อื้อหือแล้วฝุ่นตลบกลบรถแบ็คโฮลไปเลยค่ะ
ใช่ครับคนขับรถแบ็คโฮนี่ติดอยู่ข้างในนะฮะ
นะเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วยเหลือนะฮะหลังจากเกิดเหตุนะครับ
คือเข้าไปแล้วก็ไปถึงตัวคนเจ็บเนี่ยก็ยังตอบโต้ได้นะฮะ
ยังมีสติอยู่นะครับก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุคนงานขับรถแบ็คโฮล
กำลังตักชิ้นส่วนพวกปูนพวกอะไรพวกนี้นะฮะ
เพื่อลำเลียงออกมาด้านนอก กำลังลื้อถอนอาคารหลังนี้กันอยู่นะครับ
แล้วจังหวะนั้นเนี่ยมันพังถล่มลงมาอย่างภาพที่ท่านเห็นนะครับ
กู้ภัยก็ต้องรีบเข้าไปช่วยกันก็ต้องปิดพื้นที่เอาไว้ก่อน นะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นพื้นที่อันตรายแล้วเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวจะอันตรายนะครับ

ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บอกว่าก่อนเกิดเหตุการณ์ถล่มเนี่ย
มีเสียงรถขุดเจาะแถวอาคารที่กำลังลื้อถอนก่อน
จากนั้นได้ยินเสียงอาคารพังถล่มลงมาฮะ นั่งอยู่กับพื้นปูนเสียงบึ้ม พูดพูดตรงๆเลยนะตูดสั่นเลยนั่งอยู่ที่พื้นเนี่ย
ก็พอสักพักหนึ่งเสียงรถหวอมาว่า ก็เราก็ยังทำเฉยไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าแต่รู้ว่าเขาตึกนี้เขารื้อ เขารื้อถอนนานหรือยังคะเนี่ย ประมาณ เป็นเดือนแล้วนะเป็นเดือนแล้วนะ เป็นเดือนแล้วเสียงดังนี่เป็นเดือนแล้ว
คือจุดเกิดเหตุเป็นอพาร์ทเมนต์เก่านะครับ

ก็เลยไม่แน่ใจว่าที่เขาตั้งใจลื้อถอนจริงเนี่ยกี่หลังนะฮะ
แต่ว่าหลังที่พังถล่มลงมาเนี่ยเป็นหลังที่สูงหกชั้นนะครับ

ความจริงช่วงเวลาการลื้อถอน
เขากำหนดเอาไว้หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ
เริ่มสิบห้ากันยายนไปถึงสามสิบธันวาคมปลายปีนี้
แต่วันนี้นี่พังถล่มลงมาก่อนนะฮะ
เราก็เลยส่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
เราส่งคุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์
เดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อย
ว่าในพื้นที่ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

จนถึงณขณะนี้นะคะนับเป็นเวลาสี่ชั่วโมงแล้วค่ะ
หลังจากเกิดเหตุอาคารที่อยู่ระหว่างลื้อถอน
ถล่มลงมาตั้งแต่เวลาสิบห้านาฬิกานะคะ
ตอนนี้ค่ะด้านหลังของดิฉันนะคะ ประตูที่เกิดเหตุได้ปิดเป็นที่เรียบร้อยห้ามคนเข้าออกนะคะ เนื่องจากต้องกั้นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อันตรายค่ะ
ส่วนคนที่บาดเจ็บนะคะเจ้าหน้าที่ได้เร่งช่วยเหลือออกมาแล้วหนึ่งคน
ซึ่งเป็นชายที่ขับรถแบ็คโฮลในการลื้อถอนตึกแห่งนี้นะคะ
นำส่งโรงพยาบาลตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ
เมื่อช่วงหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ได้เริ่มทยอย
กันกลับไปแล้วเนื่องจากว่าเสร็จสิ้นการปฏิบัติภารกิจสามชั่วโมงเต็มนะคะ
ตั้งแต่บ่ายสามจนถึงหกโมงเย็นค่ะซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ของอ่า
กู้ภัยปเต็กตึงนะคะทางเจ้าหน้าที่ของปพแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ก็ได้ทยอยกันเดินทางกลับเนื่องจากว่าได้ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหนึ่งคน
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งไม่พบว่ามีเอ่อ
ผู้บาดเจ็บคนอื่นที่ได้รับบาดเจ็บติดค้างอยู่ข้างในก็เลยต้องปิดภารกิจ
แล้วก็หยุดภารกิจในวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวดิฉันนั้นนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผอกู้ภัยของปพนะคะ
ว่าปฏิบัติการในวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็คนเจ็บตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะค่ะปฏิบัติการในการช่วยเหลือคนเจ็บวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็วันนี้ทางทีมกู้ภัยทุกหน่วยงานนะครับก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้บาดเจ็บไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ
แล้วก็ปลอดภัยในการปฏิบัติการนะครับก็ในส่วนของปอพเนี่ยเราก็ได้รับการร้องขอมาจากทางมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับ
ก็ได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมป้องกันนะครับทีมยูซาเนี่ย
เข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลือนะครับก็เรามาถึงแล้วก็สังเกตเห็นว่ามีอ่า
รถแมคโครนะครับซึ่งมีผู้ประสบภัยติดค้างอยู่ด้านในเนี่ย
ถูกคานขนาดใหญ่ทับลงมา
แล้วก็ติดค้างอยู่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือออกไปได้
งานของทางคนที่ต้องปฏิบัติงานในไซส์งานตรงนี้หน่อยค่ะ
ก็ในการปฏิบัติการกรณีลื้อถอนนะครับซึ่งต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ว่า
ทีมปพเนี่ยเราไปช่วยมาหลายเคสมากในกรุงเทพและปริมณฑล
กรณีที่เกิดเหตุระหว่างการลื้อถอนไม่ว่าจะเป็นสุขุมวิทย์ไม่ว่าจะเป็นคลองหก
ไม่ว่าจะเป็นหลายเคสที่เกิดขึ้นในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย
ก็อยากให้มีทีมวิศวกรประเมินโครงสร้างหรือประเมินความปลอดภัยเนี่ย
เข้ามาเป็นผู้ประเมินนะครับทุกครั้งในการปฏิบัติการนะครับว่าในการลื้อถอนต่างว่า
จุดนี้เราสามารถยกแล้วมันจะพาให้ตัวอื่นล้มลงมา
ให้ทิศทางในการถล่มในการเอียงต่างในการลื้อถอนเนี่ย
อาจจะมีแล้วก็เกิดอุบัติเหตุอันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับ
ก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ก็อยากให้พึงระลึกถึงความปลอดภัยในการทำงานครับ

ประตูรั้วก็ได้ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งอาคารแห่งนี้ค่ะได้เริ่มลื้อถอนเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด วันนะคะ
แล้วก็จะลื้อถอนเสร็จในวันที่สามสิบธันวาคมปีนี้ค่ะ

เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็จะมาตรวจสอบสาเหตุ
แล้วก็ตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณคุณพัชรวรินและทีมข่าวด้วยนะคะ
อย่างที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าเดี๋ยวรอความคืบหน้าวันพรุ่งนี้

เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่ง